เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องของผลสำรวจ
ว่าคนไทยยังใช้โลกโซเชียลมีเดียมากขนาดไหน
ก็พบว่าตอนนี้คนไทยก็ยังนิยมใช้โลกโซเชียลมีเดีย
ในทุกด้านมากเหมือนเดิมนะครับ
นี่แหละครับผลสำรวจผู้ใช้โซเชียลมีเดียในไทย

เติบโตขึ้นร้อยละสิบเจ็ดจากปีก่อนหน้านี้
มีแฟนเพจทั้งหมด เจ็ดแสน เพจนะครับ
แล้วก็มีอัตราการเติบโตมากที่สุดถึงร้อยละเจ็ดสิบสี่ครับ
ก็คือช่วง สิบ โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่มียอดปฏิสัมพันธ์
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ส่วนช่วงที่คนไทยทวิตข้อความมากที่สุดคือ
นาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาช่วงดึกหน่อยนะครับ
ก็แน่นอนอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
นาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยเฉพาะในวันศุกร์

คนนิยมออกไปสังสรรค์นอกบ้านครับ
ปุ่มกดแสดงความรู้สึกต่างมา ห้า ปุ่ม
ก็พบว่าร้อยละสี่สิบของคนไทยนิยม

ส่วนปุ่ม ฮ่าซึ่งเป็นเสียงหัวเราะเนี่ย

ปุ่มแทร่เสียใจนะครับมีคนนิยมใช้ร้อยละสี่
มีคนนิยมใช้น้อยที่สุดเพียงร้อยละสองเท่านั้น
แสดงว่าไม่ค่อยโกรธกันผ่านออนไลน์นะครับ
เมื่อสำรวจพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดีย

พบว่ามีประชากรเพศชายที่ใช้โซเชียลมีเดีย ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
ขณะที่ประชากรเพศหญิงใช้โซเชียลมีเดีย ยี่สิบ ล้านคน

ผู้หญิงมีอัตราการใช้งานโซเชียลมีเดีย
สูงกว่าผู้ชายครับ
ข้อมูลบนโซเชียลมีเดียที่เราจัดเก็บได้ครับ
เราจะเห็นว่ามีข้อความถูกแชร์อยู่บนโซเชียลมีเดียครับ
ประมาณ สองพัน กว่าล้านข้อความตลอดทั้งปี
ซึ่งเราทำให้รู้ว่าคนใช้โซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลา

เพื่อทำการตลาดแล้วก็ปรับกลยุทธ์อยู่บนอยู่บนโซเชียลมีเดียได้
โดยโทสโซเชียลยังให้ข้อมูลอีกนะครับ
จากข้อมูลสถิติเหล่านี้ทำให้เห็นว่าโซเชียลมีเดีย
ยังเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด
บรรดาผู้ประกอบการต่างจึงต้องปรับตัวตลอดเวลา
ในการทำการตลาดออนไลน์ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริงด้วยนะครับ